เอาล่ะมาต่อกันที่สาวฮอตคนนี้กันบ้าง
สำหรับสาวซานิไม่ใช่เพียงแค่ผู้ชายนะคุณผู้ชม
ที่จะหลงไหลการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์

ซานี่เองก็ชื่นชอบไม่แพ้กันนะคะคุณผู้ชม
เห็นแบบนี้สวยแบบนี้เธอก็ห้าวไม่เบานะคะ
บอกให้เราฟังนะคะว่าตอนนี้อินมากเลย
โดยเริ่มขับตั้งแต่รุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่

เรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยสาวซานิบอกเลย

แต่เธอย้ำว่าปลอดภัยเพราะเซฟตี้เป็นอย่างดี

จะทำให้ใบหน้าของเธอมีปัญหาหรือเปล่า

ว่าสาวซานิเนี่ยเรื่องหน้าชีก็จัดหนักมาเหมือนกัน
แต่เธอยืนยันว่าหายห่วงได้เลยนะคะ

แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซคันเล็กก็คือเคสอาร์

ล่าสุดก็เพิ่งให้คนเอารถมาลงให้

ใหญ่ที่สุดตอนนี้ที่เราขี่ แปดร้อยซีซีท้าทาย

เราก็รู้สึกว่าเราขี่แบบขี่มอเตอร์ไซค์แบบเล็กเนี่ย

แล้วเห็นพวกพี่ล้มก็ฟาดลงไปเรียบร้อย
แต่ว่าแต่ว่าคือคือล้มเนี่ยคือด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะค่ะแล้วเรา
แล้วเราแบบตีวงเลี้ยวอาจจะแบบว่าแคบไปนิดนึง

ตอนล้มห่วงอะไรห่วงหน้าห่วงจมูกห่วงอะไร
พูดจริงในสมองคือโล่งมากคือ
ไม่ได้คิดอะไรเลยตรงนั้นคิดแต่ว่าอยู่ไหมยังอยู่ไหมอะไรอย่างนี้เลย
ก็ safety นะคะ safety คือที่จริง